คุณผู้ชมครับเห็นภาพรวมการลงทุนเมื่อวานนี้
ทั้งตลาดทองคำทั้งตลาดหุ้นกันแล้วนะครับ
เราจะเดินต่อไปอย่างไรวางแผนปรับกลยุทธ์อย่างไรนะครับ
ช่วงนี้เราพูดคุยกันนะครับกับคุณสินธนันบุญยอด
จากหลักทรัพย์บัวหลวง หรือว่าพี่เน็ตนะครับ

วันนี้มาเยือนถึงสตูเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับภาพรวมและมุมมองการลงทุนใช่ครับ

ก่อนจะไปแตะในเรื่องของไส้ในรายละเอียดว่า
ถ้าเราจะมองแล้วเทรนด์หุ้นกลุ่มไหนน่าสนใจเนี่ย
เรื่องของทรัมป์ปฏิรูป ภาษีนี่โอ้โห รอดูกันมากเลยอา นะครับ
จริงคุณทรัมป์ก่อนหน้านี้นโยบายท่านก็

รอลุ้น รอลุ้นหมด นะครับ ตอนแรกที่จะทำเรื่อง tax เนี่ยหรือเรื่อง ภาษีเนี่ยจริงๆตลาดหุ้นขานรับในทิศทางบวกนะ ทุกอย่างที่ประกาศออกมาอืม ครับ
เพราะว่าบริษัทจดทะเบียนหรือนิติบุคคล

คือลดเยอะด้วย ลดเยอะด้วยนะครับจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลือจาก สามสิบเก้าจุดหกเนี่ยเหลือแค่ สิบห้า
เยอะมากนะ เกินครึ่งนะครับ ครับเกินครึ่งนะฮะ
คราวนี้ในกลุ่มของคนที่บอกว่าได้สิทธิพิเศษแน่
แต่คราวนี้ถ้าเกิดรัฐบาลเสียรายได้ไปเนี่ย
แสดงว่าต้องหาเงินจุดไหนมาชดเชย
นี่คือความที่ยังไม่ชัดเจนของทางคุณทรัมป์
ซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้บอกมาว่าถ้าเกิดไปลดแล้ว
เอาเงินไหนมาเพิ่มมาชดเชยให้ ชดเชยให้
เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นก็เลยยังเกิดอาการผันผวนอยู่นะครับ

ตอนแรกตลาดหุ้นดาวโจรอยู่ดีเปิดบวก

ย่อตัวลงมาเหมือนกันนะ ใช่นะครับเพราะว่า

แต่สิทธิประโยชน์เหล่านี้จะทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจได้แน่ๆ

นะครับกลับมาสู่บ้านเราแล้วกัน

แต่เมื่อวานนี้นักทุนต่างชาติกับนักลงทุนสถาบันเนี่ย
ค่อนข้างปรับพอร์ตค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ

นะครับก็เป็นความผันผวนที่เกาะติดกับสถานการณ์โลก
อันนี้ในกลุ่มของการลงทุน

คุณคิงช่วงสงการนี่ท่องเที่ยวเป็นไงบ้าง
ทำงานครับพี่เนท ไม่ได้ไป ไหนเลย ทำงานไม่ได้ไปใช่ไหม

ผมไปที่แถวๆวัดอรุณนะครับพี่เน็ต

คือในไทยเองคนก็ออกมาเที่ยวกันเยอะเหมือนกัน

ในข่าวเข้าสารนี่ต่างชาติก็ยังมาอยู่
นะครับก็คือการท่องเที่ยวของไทยเนี่ย
ถือว่าเป็นหัวใจหลักส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ

ครับ อืม นะครับและอยู่ในอันดับต้นๆด้วยนะ นะครับ
ขณะที่การท่องเที่ยวของเรานี่เติบโตมาจากปีก่อนๆ
เลยเอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมนะครับ
ดูที่จำนวนตัวเลขของนักท่องเที่ยวเลยนะนะครับ

ผมจำได้ว่าเริ่มต้นสองสามปีที่แล้ว
อยู่ที่ประมาณหกล้านสามแสนกว่าคน

แต่ในช่วง สองสาม ปีต่อมา

ปีที่แล้วนี่ประมาณ เก้า ล้านกว่านะครับ
เพราะฉะนั้นเติบโตมาโอ้โหเป็นล้านคนนะ
ถ้าเกิดใครทำสินค้าขายของขายนักท่องเที่ยวได้นะ
มีคนเป็นล้านนะที่เติบโตทุกปี

กินอาหารไทยแน่ๆ ต้องซื้อของกลับ นะเพราะฉะนั้นตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในไทยเนี่ยบ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณขายสินค้าที่กับนักท่องเที่ยวเนี่ยจะขายยังไงใช่ไหมแล้วก็คาดการณ์ของกรมการท่องเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่า อะพอจะกลับปุ๊บก็ต้องซื้อของฝาก
ก็ยังทรงตัวประมาณ เก้า ล้านกว่าคน

ใช่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่โอ้อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหม อยากขายสินค้ายังไงให้โดนใจคนนักท่องครับ
เที่ยวน่าเริ่มจับตาดูนะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าบางคนบอก โอ้โห แต่ถ้าเกิดจะทำธุรกิจ จะลงทุนสร้างร้านซื้อของมาขาย บางทีแล้วตอนนี้ยังไม่พร้อมเลยครับพี่เน็ต เงินเนี่ยไม่ได้มีเยอะขนาด อืม อืม
มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งจำนวนหนึ่ง

ได้สิเพราะว่าในบริษัทใหญ่นะครับในตลาดหุ้นเนี่ย
ก็อยู่ในธุรกิจของพวกเรานี่แหละการท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะครับ
ไปดูสไลด์กัน จริงๆ ใน สาม บริษัทนี้ถือว่าใหญ่มาก ๆ นะครับ ครับ
คุณกิงเคยกินพิซซ่าไหม อ้าวเขาก็เป็นเจ้าของเหมือนกันนะ เคยครับ อ๋อคือ
คือครอบคลุมในธุรกิจหลายอย่างที่เราเคยใช้เคยกิน
ถูกต้องแถมไม่ใช่เฉพาะในไทยนะ
และที่สำคัญนะล่าสุดที่เขาเพิ่งไปเอา
จริง ๆ อันนี้ถือว่าค่อนข้างดังนะครับ เพราะว่าเป็นบริษัทไทยนะ
ครับ นะครับเพราะฉะนั้นคนต่างชาติก็เลยเริ่มรู้จักบริษัทนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ

ไปเดินห้างไปพักโรงแรม
อ่าทั้งหมดเลย เดี๋ยวนี้เขาจะมีห้างพร้อมโรงแรมอยู่ใกล้ๆกันเลย ใกล้ๆกันเลยนะครับ อา
ไปวางปักหลักเอาไว้เรียบร้อยแล้ว นั่นคือ CENTEL เรียบร้อยแล้ว
ก็จะเป็นจับลูกค้าในกลุ่มระดับกลางถึงล่างลงมาหน่อย
นี่คือสาม สามธุรกิจหลัก ๆในกลุ่มท่องเที่ยวที่น่าสนใจอืม
แล้วเราได้รู้จักแล้วนะครับว่าธุรกิจเขามีอะไรบ้าง
คือบางทีแล้วมันอยู่ในชีวิตประจำวันของนี่แหละ ใช่
แล้วตัวเลขกำไรเขาเป็นยังไงบ้าง?
เขาบอกว่าในกลุ่มของการท่องเที่ยวนะครับ

ก็เติบโตขึ้นเนี่ยประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ
ก็จากปี สองห้าหนึ่งหก นะครับในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ย ครับ

ไตรมาสหนึ่งของปีนี้เริ่มออกมาแล้ว
พันแปดร้อยหกสิบ กว่าล้าน โอ้โหเยอะนะ นะครับ อืม อืมอืม
และเติบโตค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ครับ
ล้านนะครับมาเป็น สองร้อยสิบสอง ล้าน

ขณะที่เราบอกว่าธุรกิจยังไม่ค่อยดีใช่ไหม

ศรษฐกิจยังซบเซาแต่กลุ่มท่องเที่ยว ตัวเลขยังเห็นกำไรอยู่ ยังดีอยู่
กลุ่มของ CENTEL อาจจะไม่โตมากนักนะครับ ครับ

แต่โดยรวมของกลุ่มการท่องเที่ยวนี่น่าสนใจนะ
เพราะว่าค่อนข้างเติบโตค่อนข้างเยอะนะครับ
ก็คาดการณ์ว่าปีนี้นี่จะโตมาอีกประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ โดยรวมๆนะ
กว่านะนะครับก็จำนวนนักท่องเที่ยวเติบโตขึ้นมาทุกปี
แถมมีอีก เก้า ล้านกว่าคนที่มานะ นะครับ อืม
และจำนวนห้องพักเนี่ยเขาบอกว่าไปอยู่ที่ประมาณ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบเต็มแหละ โอ้โหก็คือเกือบเกือบเต็ม อยู่แล้ว
ดังนั้นถ้าสนใจนี่เอามาฝากแค่ สาม ธุรกิจหลัก
คือหุ้น สาม ตัวในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย

แต่ถ้าอยากรู้จังหวะว่าจะเข้าจังหวะไหน

วต้านราคาเท่าไหร่ดีไปถามเพิ่มเติมได้เลยครับ
ครอบครัวบัวหลวงเขาพร้อมจะให้คำแนะนำคำปรึกษาอย่างแน่นอน

เดี๋ยวครั้งหน้ากลับมารับรองว่าเราได้คุยกันอย่างจุใจ
พร้อมเป็นที่ปรึกษาในด้านของการลงทุนให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอน